เป็นช่วงที่หลายภาคส่วนทั้งหน่วยงานสถาบันองค์กรรวมไปถึงคนมีชื่อเสียงแล้วก็นักการเมือง
ทำกิจกรรมถวายพระราชกุศลถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอยู่นะคะ
อย่างเช่นนายอภิษฎเวชชาชีวะได้แจกข้าวในโครงการเกี่ยวข้าวก้าวตามรอยพ่อนะคะ
ให้กับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระบรมมหาราชวัง
ขณะที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ก็ทำบุญตักบาทถวายพระราชกุศลด้วยเช่นกัน
แล้วก็ยืนยันว่าจะต่อสู้คดีเรียกค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวตามกฎหมายด้วยนะคะ
ดูความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกันก่อน
นี่แหละค่ะก็ต่อเนื่องจากหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นะคะ
ได้ทำบุญตักบาทถวายสังฆทาน เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่วัดบำเพ็ญเหนือ
ตลาดน้ำขวัญเรียมเขตมีนบุรีค่ะ
มีประชาชนมาร่วมตักบาทจำนวนมากนะคะ
นางสาวยิ่งรักเองก็บอกว่าตอนนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ
ที่ทุกฝ่ายนั้นตื่นตัวให้ความช่วยเหลือชาวนาที่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของข้าวเนี่ยมายาวนาน
แม้ว่าจะเป็นการช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
รัฐบาลเองก็มีมาตรการช่วยเหลือภาคเกษตรกรเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าวันนี้มีปัญหาเรื่องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ
ถ้าหากไม่มีมาตรการออกมาช่วยเหลือก็จะทำให้ได้รับผลกระทบ
ขณะเดียวกันก็อยากให้ช่วยทั้งระบบไม่ใช่แค่การพักหนี้นะคะ
แต่ว่าจะหาวิธีทำอย่างไรให้เกษตรกรพึ่งพาตัวเองได้
นี่น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องหาวิธีการกัน
ส่วนความคืบหน้ากรณีขอทุเลาคำสั่งทางศาลปกครองต่อสารปกครอง
ชะลอการเรียกค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวนั้นนะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ขอลงในรายละเอียดค่ะ
เพราะว่าขณะนี้ทีมทนายความกำลังศึกษาอยู่
แต่ยืนยันนะคะว่าจะต่อสู้ตามกรอบที่กฎหมายกำหนด
ส่วนกรณีที่ยืนยื่นคำคัดค้านไปที่หน่วยงานยังไม่ได้รับการตอบรับนั้น
ก็ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามกระบวนการ
แต่หากจะให้เป็นธรรมก็ควรที่จะต้องรับทุกข้อร้องเรียนไว้พิจารณาอย่างทั่วถึง
เป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติด้วย ครับ
ส่วนทางด้านนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
พร้อมกับอดีตสสพักประชาธิปัตย์
ก็ได้นำพันธุ์ข้าวที่ได้มาจากโครงการเกี่ยวข้าวก้าวตามรอยพ่อในนาข้าว
หมายเลขเก้าของชาวนาเขตคลองสามวาจำนวน สามพัน ถุงค่ะ
รวมไปถึงเครื่องดื่มต่างๆมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท้องสนามหลวงด้วย
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากทีเดียวนี่แหละค่ะ
ผู้คนก็หลั่งไหลเดินทางมา